ส่วนทัพแบตมินตันไทยทั้งเจ็ดคนหลังจากกักตัวครบสามวัน
ภายในหมู่บ้านนักกีฬาก็ลงฝึกซ้อมในสนามแข่งขันจริง
ลิปิกครั้งนี้ ทัพตกลูกขนไก่ไทยไม่มีประเภทชายคู่เข้าแข่งขันนะครับ
ซึ่งโปรแกรมของนักกีฬาแบตจะลงสนามในโอลิปิกเกม
คนแรกก็คือประเภทหญิงเดียวก็คือน้องครีมบุษรันอึ้งบำรุงพันธ์
เจอกับดาเนล่ามาซีสจากเปรู ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
ส่วนเทควันโดน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจกับจูเนียรามนรงค์เสวกวิหารี

เชก็ได้คุมนักกีฬาวิ่งรอบที่พักแล้วก็วอร์มร่างกายเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไม่ได้ใส่แมสในการวิ่งเพราะว่าหายใจไม่สะดวกจริงนะครับ
คือเมื่อวานก่อนนี้เนี่ยก็มีการใส่อยู่แต่ว่าควรจะเลือกเวลาในช่วงเช้าแล้วก็ป้องกันนะครับ
โดยห่างจากคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็อากาศบอกว่าเป็นที่กลางแจ้งด้วยนะครับ
ก็อนุญาตให้เปิด การใส่แมสได้แต่กำชับเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
มาตรการเสี่ยงโควิดมันก็มีสูงครับซ้อมไปตั้งเกือบเกือบสองปีก็ต้องพยายามดูแลร่างกายตรงนี้ให้ดีครับ
ทีมงานก็ต้องใส่ใจกันด้วยส่วนเรื่องราวน่ารักเมื่อวานนี้ครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบของน้องมิน ลูกสาวนะครับคนเล็กของฉัตรชัยเดชาบุตรดี
ซึ่งนักมวยสากลไทยก็กำลังทำหน้าที่อยู่ที่ญี่ปุ่นในโอลิมปิกเกม
แม้ว่าเจ้าสุดนั้นกำลังจะรับใช้ชาติแต่ก็วีดีโอคอลมาร่วมอวยพรฉลองกับลูกสาวด้วย
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็ขอโวยพรด้วยนะครับให้นำเหรียญทองกลับมาเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกสาวแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
นักกีฬาไทยกันหน่อยครับดูครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกเกม
ก็คือเสวดเศรษฐาพรครับนักกีฬายิงเป้าบินอายุห้าสิบแปดปี
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เป็นนักกีฬาขี่ม้าจากออสเตรียครับอายุ เจ็ดสิบสอง ปี